ของนักกีฬาไทยก็ยังติดตามมาได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าโอกาสในการเป็นเจ้าเหรียญทองเนี่ย
รู้ตั้งแต่ก่อนเดินทางไปแล้วนะครับว่าค่อนข้างจะยาก
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงคาดหวังกับผลงานของกีฬาสากล
ซึ่งหลายชนิดกีฬาก็ทำผลงานได้ทั้งตามเป้าแล้วก็ทะลุเป้า
รวมถึงเกิดสายเลือดนักกีฬาหน้าใหม่นะครับส่วนกระแสที่ยังคงไม่ตกเลยที่เวียดนามก็คือความบ้าฟุตบอลของพวกเขาครับทุกเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนแข่งเนี่ยอย่างน้อยแฟนบอลเนี่ยขึ้นหลักหมื่นตลอดโดยเฉพาะโปรแกรมของเวียดนามลงแข่งหรือแม้แต่ทีมไทยเองนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญซึ่งจะเจอกันในรอบชิงด้วยเนี่ยก็มี
จุ สามหมื่น ที่นั่งเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของแฟนบอลแล้วเนี่ยครับจังหวะนี้เหมือนก็มี มีถกเถียงกันครับ แล้วในภาพนิ่งเนี่ยเหมือนกับต่อยกันพูดตามตรงเลยแหละครับซึ่งผู้สื่อข่าวและผมเองก็ยังเข้าใจแบบนั้นครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ย คุณกฤชพรแสงทองแฟนบอลสาวชาวไทยก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าเธอเนี่ยกำลังจะถูกแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเข้ามาตบหน้าเลยนะครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยมาช่วยได้ทันส่วนจังหวะที่ดูเหมือนง้างหมัดเนี่ยมัน
เป็นการป้องกันไม่ให้แฟนบอลเวียดนามเข้ามาทำร้ายแต่
ก็ไม่ได้มีการลงไม้ลงมือกันนะครับตำรวจก็เข้ามายุติเหตุการณ์ได้ก่อนแต่มาเนี่ยค่อนข้างจะช้าแต่มันก็ไม่ได้บานปลายอะไรนะครับไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อย

ส่วนดราม่าจังหวะชุลมุนท้ายเกมในสนามก็หนักหน่วงเลยแหละครับ
วิลเลียมเวอร์เดอร์เชอร์ตัวสำรองของทีมชาติไทยก็ไปโดนใบเหลืองและเป็นใบแดงนะครับ
ในช่วงนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองก็คือทดเจ็บนาทีที่สองนั่นแหละครับ
ก็ดาวเตะการท่าเรือเนี่ยไม่เห็นด้วยผู้สินนะครับไปโวยไม่หยุดเลย
แล้วก็จังหวะอีกจังหวะเนี่ยที่บานปลายกันเนี่ยครับคือจังหวะที่กูสตัฟสันเหมือนจะหลุดนะครับ
โดนผู้เล่นอินโดนี่คือใช้คำว่าเอาขาเหยียดสกัดเหมือนจะกระโดดถีบซะด้วยซ้ำไปนะครับ
ตัดเกมหนักมากของเขาก็โดนแดงไปหลายคนเหมือนกัน
วอเชอร์ก็มีโมโหหนักตรงมุมธงกันนะครับคือเขาคิดว่าเนี่ยเขาควรจะได้ จังหวะลูกเตะมุมเพราะว่าบอลมันโดนผู้เล่นของอินโดนีเซียออก
แต่พอไปทักทวงเยอะเข้าเนี่ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยบอลก็นำอยู่นะครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเสียเปรียบผู้เล่นยังดีนะครับเวลามันเหลือน้อยไทยก็เลยยังสามารถกุมความได้เปรียบ รักษาประตูที่นำเอาไว้แล้วก็จบเกมเอาชนะไปได้
ส่วนฟุตซอลหญิงครับนัดสุดท้ายทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามแข่งพร้อมกับบอลชายเมื่อวานเลยนะครับ
ก็ต่างฝ่ายต่างชนะมาในสองเกมแรกทำให้นัดสุดท้ายเนี่ยใครชนะได้เหรียญทองทันทีซึ่งหากเสมอเวียดนามจะได้แชมป์สมัยแรกเนื่องจากว่าประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าไทยหนึ่งลูก
ฉะนั้นไทยมีช้อยเดียวคือต้องเอาชนะ ซึ่งทีมไทยนะครับเอาชนะไปได้ครับก็คว้าเหรียญทองสมัยที่ห้าแล้วก็เป็นชาติเดียวที่ได้เหรียญทองฟุตซอลหญิงซีเกมทุกครั้งเลยล่ะครับหลังเกมมีภาพความประทับใจเมื่อหทัยชนกเทพคุณนะครับ
ผู้เล่นที่ช่วยไทยคว้าเหรียญทองทั้งห้าสมัยก้มลงกอดขาของคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมฟุตบอลแล้วก็เป็นประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของฟุตซอลด้วยนะครับ ก็บอกว่าขอบคุณคุณอดิศักดิ์เพราะว่าคุณอดิศักดิ์เนี่ยจะช่วยผลักดันเรื่องของการรับราชการตำรวจเนื่องจากว่าเธอยังตกงาน

ทองไปครองและเป็นสถิติซีเกมของน้ำหนักรวมในรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิงด้วยนะครับสรุปเหรียญล่าสุดเวียดนาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทองอันดับสองไทย หกสิบสอง ทอง สาม สิงคโปร์ สี่สิบหก สี่อินโดนีเซียนะครับ สี่สิบสี่ แล้วก็อันดับห้าเป็นฟิลิปปินส์ สี่สิบ เหรียญทอง ไปดูเรื่องของสหพันธ์กรีฑาโลกครับได้โพสต์ยกย่องความยอดเยี่ยม